ถ้าเกิดว่าคุณไปเที่ยวไปพักแบบภูวิลล่า
นอนพักสองคืนคุณจ่ายเลยเกือบห้าหมื่น

หวังความหรูหราความสะดวกสบาย

นี่ไปที่นี่ค่ะเจออะไรรู้ไหม
น้ำแอร์รั่วเจอปาร์ตี้แมลงสาบ
ปาร์ตี้หนูมากันทั้งตระกูลยั้วเยี้ยแบบนี้

เจอแบบนี้ใครจะไหวเอาดูกันหน่อยค่ะ

ทานโทษนะคะนี่เราไปภูวิลล่าหรือมินิซูค่ะ

และอีกอย่างที่คุณอริยาบอกคือภูวิลล่านี้สองคืนห้าหมื่นครึ่งแสน
คือแพงนะคุณผู้ชม
บอกพี่กัดก่อนพี่กัดเนี่ยอยู่ที่พัทยา
อยู่ที่พัทยาจ่ายแบบนี้ก็ต้องคาดหวังความความเป๊ะความ perfect
ความดีงาม คือความสะอาด
ใช่ค่ะแต่นี่นี่อะไรบ้างคุณตะขาบเหรอ?

ก็วิ่งแมลงสาปก็หลายตัว
ใช่ค่ะเธอเอาเรื่องราวที่เธอไปเช็คอินเข้าภูวิลล่า
อยู่ที่พัทยาเนี่ยเอามาแชร์เรื่องราวลงในโลกโซเชียล
แล้วเธอบอกว่าขนลุกขนพองสยองกล้าวไปหมดเลย

รีวิวบ้านพักพูลวิลล่าที่พัทยา แปด ห้องนอน สอง คืนราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
แล้วดูสิจริงทางคนที่เข้าพัก
เธอบอกว่าเธอตะหิดใจตั้งแต่วันแรกที่เหยียบเข้าบ้านนะ
นี่ขณะไปถึงก่อนเวลาเช็คอินสิบนาทีนะ
แม่บ้านก็ให้เข้าไปเช็คสภาพบ้านแล้วก็แจ้งกฎต่าง
มันล่วงเลยเวลาไปประมาณเกือบห้าสิบนาทีเลยคุณผู้ชม

เจอแมลงสาบตรงสระว่ายน้ำเจอในห้องน้ำชั้นสอง
ก็ต้องเกาะกวาดนะกวาดมารวมกัน
ใส่ที่ตักขยะเมื่อกี้ค่ะแล้วเธอบอกว่าห้องนอนก็เหม็นอับแสบจมูก
เอาตอนค่ำเนี่ยเป็นปาร์ตี้แมลงสาปเลยค่ะ
มันมาอยู่กันเป็นสิบสิบตัวมาวิ่งเล่นพร้อมกับหนู
ทีนี้เธอไม่รู้จะทำยังไงไงกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่
โทรแจ้งแม่บ้านแม่บ้านก็มาดูโทรปรึกษาเจ้าของบ้าน
แล้วได้คำตอบว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้ามาจัดการให้
แล้วแม่บ้านกลับเลยจ้ะแปลว่าอะไรเธอต้องใช้ชีวิตอยู่กับเหล่าแมลงสาปแล้วก็เหล่าหนู
นอกจากนี้ค่ะน้ำแอร์รั่วอีกไปแจ้งช่างช่างมาทำให้ก็ยังรั่วอยู่นะคะ
ก็กากโทรศัพท์มือถืออับสัญญาณโอ้ยทุกอย่างเลยคุณผู้ชม
พอมาวันที่สองคืนที่สองค่ะเอามาแก้ไขเรื่องแมลงสาปให้
วิธีการเขาทำยังไงรู้ไหมเอาผ้ามาอุดที่รู
ทีนี้พออุดที่รูแมลงสาปมันไม่มีที่ไปมันก็เข้ามาตามพวกท่อต่างในห้องน้ำสิ
หนักกว่าเดิมอีกคุณผู้ชมเนี่ยโอ้แล้วพอถึงวันเช็คเอาท์นะ
เธอบอกว่าเธอโดนแม่บ้านไล่ออกจากบ้านทั้งที่ยังไม่ได้เงินมัดจำคืน
ก็เลยโวยกลับไปไงว่าเนี่ยรอเงินมาจำคืนอยู่ในบ้าน
ลดเท่าไหร่ สามพัน แลกกับการลบรีวิวต่างๆเนี่ย
ทีนี้เธอบอกว่าเธอเจอมาไม่ไหวนะไม่มีแม้กระทั่งคำขอโทษ
แต่ถ้าเกิดฟังแบบนี้ก็ต้องให้ทางเจ้าของที่พักออกมาชี้แจง
อยากฟังความเจ้าของที่พักหน่อยนะฮะว่ามีวิธีการในการดูแลทำความสะอาดอย่างไร
เพื่อให้ลูกค้าเขาได้สิ่งที่เขาจ่ายเงินแล้วเขาอยากได้ความประทับใจ

อยากฟังนะเดี๋ยวฝ่ายเจ้าของภูวิล่าถ้าเห็นข่าวของท่านแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าใช่เราติดต่อไปเลยไงเราติดต่อไปที่เจ้าของภูวิลล่าแล้ว

ติดต่อได้ ค่ะ ขอเรียกว่าคุณจิ๋วละกันค่ะ อ๋อ ดีฮะ
คุณจิ๋วเป็นผู้ชายนะคะเขาก็ยืนยันนะว่าก่อนที่จะมอบห้องพักให้กับลูกค้าเนี่ย
ตรวจสอบแล้วนะครับว่ามันไม่มีแมลงสาปมันไม่มีหนู
มันไม่มีสิ่งสกปรกอะไรเลยก่อนหน้านี้มีคนมาพัก
แล้วแม่บ้านก็ทำความสะอาดแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะ
ผมก็ขอน้องรับผิดผมขอโทษลูกค้าด้วยนะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแมลงสาปมันมาได้ยังไง
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยก็มีการจ้างบริษัทกำจัดแมลงสาปเนี่ย
เข้ามาดูแลทุกสามเดือนเลยนะ ถามไปเรื่องหนูเหมือนกันค่ะ เหรอฮะ
เอาแล้วเรื่องหนูล่ะจากการสอบถามแม่บ้านเนี่ย
คุณจิ๋วก็บอกว่ายืนยันมันไม่ใช่หนูบ้าน

หนูที่วิ่งมาจากข้างนอกอะค่ะแล้วมันก็เข้าไป

ไม่ใช่หนูน่ารักแน่นอนนะคะแล้ว
ไม่ใช่หนูของบ้านนี้เหรอหรือเป็นหนูมาจากที่อื่น
คือมันมาจากที่อื่นวิ่งมาจากข้างนอกไง

เออเรื่องแอร์รั่วพอมีการแจ้ง
ก็แจ้งช่างให้มาซ่อมเป็นปกติแล้ว

เรื่องนี้พอคนเขาไปแชร์แล้วมันเป็นข่าว

ผมจะจ้างบริษัทกำจัดแมลงสาปให้มาดูถี่ขึ้น

ยังไงก็ตามก็ขอบคุณที่เขารับสายของทีมข่าวของเรานะ
แล้วก็ชี้แจงผ่านมาแบบนี้นะฮะ
ก็หวังให้มีการปรับปรุงกันต่อนะครับ